ตลอดกู้โลก
ให้ข้อมูลความรู้คุณผู้ชมกันก่อนสักเล็กน้อยนะคะ
ทางโบโนแบรนด์ผู้ผลิตเสื้อผ้าเนี่ยเขามีข้อมูลอ้างอิงมาว่าในแต่ละปีนี่นะ
โลกต้องการพื้นที่ในการฝังกลบขยะเศษเสื้อผ้ามากกว่า สิบ ล้านตัน
ซึ่งในจำนวนนี้นะคะถูกนำไปรีไซเคิลไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ดังนั้นมันจึงเหลือเป็นขยะที่ทิ้งเป็นมลพิษแล้วก็เป็นขยะของโลกมากมายค่ะ
ทางโบโนแบรนด์นะคะซึ่งแบรนด์นี้ก่อตั้งโดยเพื่อนสามคน
คุณบอยคุณน้องและคุณกระปุกนะคะก็ทำธุรกิจร่วมกันในการจำหน่ายเสื้อผ้า
สิ่งที่เขาจำหน่ายเนี่ยส่วนใหญ่เป็นยีนค่ะยีนที่ขายก็คือยีนขาสั้น
เป็นกางเกงยีนขายาวแล้วเอามาตัดขาออก
ฝรั่งชอบมากคุณค่ะ ถูกต้อง จริงดิ
แล้วทีนี้ยังไงมันก็เลยเหลือเป็นเศษขายีนแบบนี้เยอะเลย
ถูกต้องก็เลยคิดเอ๊ะจะทำอย่างไรดีเพื่อไม่ให้มันเหลือเป็นขยะ
ทางผู้ก่อตั้งก็เลยนำเศษกางเกงที่เหลือนี้นะคะ
มาสร้างมูลค่าด้วยวิธีการอัพไซเคิลจนได้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมา

ถูกต้องคือเอามาทำให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมาใหม่นะคะ
มีกระเป๋าอันนี้เป็นเก้าอี้สตูน่ารักเนาะ
เห็นไหมมันสวยงามหรือเป็นแบบนี้บินแบ็คใหญ่เลยนะ
เอาไปวางในห้องนั่งเล่นหรือจะเป็นกระเป๋าผ้า
ลักษณะทรงคล้ายถุงก๊อบแก๊ปเก๋ๆนะหรือจะเป็นเสื้อกลั๊กเสื้อคุมเยอะแยะมากมาย
วิธีการคุณผู้ชมค่ะเขาก็จะมีขั้นตอนการทำเนาะ

ถูกต้องแล้วนะคะเขาก็วางขายกันอย่างนี้หลายคนสนอกสนใจ
ส่วนกระบวนการทำนี่นะคะที่เห็นเป็นลายประติดประต่อกัน
คือเขาจะเอาเศษผ้ายีนที่เหลือทิ้งเนี่ยเอามาเย็บต่อกันเป็นผืนใหญ่ก่อน
ก็เลยสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากเศษผ้ายีนได้ถึง

เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เกือบจะหมดแล้วแล้วในอนาคตเนี่ยเขาจะสามารถจัดการให้ใช้ได้หมดร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน

การที่ให้ช่างฝีมือในชุมชนเนี่ยมาตัดเย็บเสื้อผ้าต่าง
เป็นช่างในชุมชนอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นแนวคิดที่ทำให้ได้ใช้ประโยชน์เรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ
เรื่องของเศษผ้าให้มันคุ้มค่ารวมถึงได้ใช้งานช่างฝีมือคนในท้องถิ่น

ใครที่ชื่นชอบงานออกแบบและไอเดียรักโลกแบบนี้นะคะ
หรือจะแวะไปสนับสนุนฝีมือคนไทยที่ตลาดจริงใจมาร์เก็ตจังหวัดเชียงใหม่ได้ เลย ดี
ตลาดนี้จะเปิดทุกเสาร์อาทิตย์นะคะเจ็ดโมงถึงบ่ายสามหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ค่ะ

ผ่าน จะบอกงี้ว่าง่ายเลยนะดิฉันเคยเหมือนกันตัดกางเกงอะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซื้อเราเอามาเย็บเป็นกระเป๋าเองได้
มันใช้ได้คือใช้ให้มันเกิดประโยชน์
เพราะถ้าเกิดคุณทิ้งไปนอกจากเป็นผ้าขี้ริ้วแล้วมันก็เป็นขยะนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นอยากให้คุณผู้ชมร่วมด้วยช่วยกันลองเอาไอเดียเก๋แบบนี้ไปปรับใช้อยู่
เพื่อโลกที่ยั่งยืนของเราค่ะ